คุณผู้ชมค่ะสำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
เราเริ่มต้นกันที่เหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนับเวลาแล้วก็ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงเต็มแล้วนะคะ
แต่ว่าตำรวจยังคงไม่เจอตัวคนร้ายนะคะที่เป็นไปก่อเหตุ
ลวงพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปฆ่าแล้วก็ไปชิงทรัพย์นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่านดอนเมืองนี่เองนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
คือทางเนี่ยมันก็เปลี่ยวด้วยนะ ตอนเกิดเหตุเนี่ยอ๋อใช่ใช่
สักประมาณห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เหตุการณ์นี้คือเป็นเหตุการณ์สองคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์เป็นรถจักรยานยนต์ของพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ
บริเวณหน้าศรีเปี่ยมสุขรีสอร์ทถนนใต้ทางด่วนอุดรรัถยา
ซอยบ้านพักคนชราบูหนึ่งอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะ
ทราบชื่อคนที่เสียชีวิตก็คือพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะคะก็คือนายนพดล อมรสุขสันต์หรือว่าหน่องอายุห้าสิบสี่ปี
ตำรวจกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะไปพบสภาพศพคือนอนหงายสวมกางเกงยีน
เสื้อลายสก๊อตและก็เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
วินคิวสองสะพานลอยวัดดอนเมืองเบอร์สามสิบสามนะคะตามร่างกายเนี่ย
ถูกแทงด้วยของมีคมจำนวนหลายแห่งทั่วตัวแล้วก็ไปพบรอยเลือด
อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมพบรอยเลือดเนี่ยเยอะเลยนะคะ
ส่วนทรัพย์สินก็คือเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างของคนที่เสียชีวิตเนี่ย
กไก่ชชิง หนึ่งสามหนึ่งห้า หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุฆ่า
คุณหน่องเสร็จปุ๊บก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของคุณหน่องไปด้วยเนี่ยนะคะ
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายคล้ายกับคนมีเรื่องกัน
ก็เลยมองไปรอบมองผ่านช่องบานเกล็ดของห้องออกไป
ก็พบว่ามีผู้ชายสองคนค่ะคนหนึ่งเนี่ยใส่เสื้อสีดำแขนสั้น
ส่วนอีกคนใส่เสื้อคลุมสีดำแขนยาวซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างมา
ก่อนที่จะจอดลงที่จุดเกิดเหตุจุดนี้นะคุณผู้ชม
โดยที่ชายที่นั่งตรงกลางเนี่ยลงมาลงมาปัสสาวะนะคะ
คนที่ซ้อนท้ายคนที่สามซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนร้ายเนี่ย หลังจากที่อีกคนหนึ่งเขาลงมาปัสสาวะเนี่ย
คนที่สามเนี่ยไปล็อกคอคนขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างกระชากลงมาจากรถแล้วก็ใช้มีดเนี่ย
กระหน่ำแทงนับดูแล้วก็สักประมาณสิบห้าแผลค่ะ
โดยผู้ที่ขับขี่เนี่ยพยายามที่จะร้องขอชีวิตนะก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
ก็พยายามที่จะร้องขอชีวิตตอนเกิดเหตุแต่ว่าเหมือนคนว่าคนร้ายเนี่ย
ก็ไม่ยอมนะพยายามที่จะจ้วงแทงจนกระทั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเสียชีวิต
จากนั้นคนร้ายทั้งสองคนก็ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายหลบหนีไป
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ไหมจับได้แต่มันไม่ชัด
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นก็ห้าทุ่มก็คือมันมืดมากนะฮะ
แล้วก็ข้างล่างไม่มีไฟส่องสว่างด้วย
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ใช่เห็นเขาจอดแล้วก็เห็นคนกลางอะลงมาฉี่ลงมาฉี่ก็เห็นคนข้างหลังสุดน่ะคนที่สามกระชากลุงลงแล้วก็ล้มฝั่งนี้ล้มฝั่งนี้เสร็จแล้วก็คุยกันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอสักพักเห็นยกมีดขึ้นมามีดหรือปืนอะไรอย่างเงี้ยคิดในใจมีดหรือปืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นก็ลุงเขาก็ขยับตัวแบบจะวิ่ง ใช่จะหนีอะไรอย่างเงี้ยหนีไม่ทันเขากระชากเขาก็พอสักพักคุยสักพัก
แล้วเขาก็แทงแทงรอบรอบสองรอบไม่รู้เหมือนกัน
เข้ามาเดินแล้วก็ลุงเขาหนีหนีมาก็แทงอีก
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากคลองรังสิต
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่งค่ะ
ลงพื้นที่เพื่อไปสอบถามพยานแล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็นี่ค่ะเป็นการประชุมติดตามผลความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
ส่วนนี้กล้องวงจรปิดนะคะขณะที่คนร้ายเนี่ยได้มีการซ้อนสามไป
ไปที่จุดเกิดเหตุไปทางขวามือของกล้องเนี่ยของภาพเนี่ยคุณผู้ชม
ของจอเนี่ยนะคะพอไปได้สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
ภาพที่กล้องวงจรปิดจับไว้ได้คือกลับมาสอง
คือไปสามกลับสองค่ะคนที่เขาเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย

คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องมีการเร่งติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด

เดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบเป็นระยะด้วยนะคะ